คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สามีเพิ่งออกมาจากเรือนจำออกมากลับบ้านห้านาทีก่อเรื่องอีกแล้ว
อ้าว ครับ วันเดียวกันเลยนะวันที่ออกมาจากเรือนจำอะ
ก่อเรื่องก็คือทำร้ายร่างกายภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เพราะว่าระแวงกลัวว่าภรรยาจะปันใจให้คนอื่นคือทุบหัว
จนบาดเจ็บสาหัสโอ้โหคุณผู้ชมคิดดูออกจากคุกวันเดียวก่อเรื่องต่อเลยอะค่ะ
สภาพอาการของคนเจ็บค่ะนางวิไลแก้วมากอายุห้าสิบแปดนะคะ
อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทางกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงก็พาขึ้นรถพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
สามีทำร้ายโดนทุบเข้าไปที่หัวค่ะมันเป็นของแข็งอะนะคะ
แผลแบบแผลใหญ่มากเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านบ้านพัก
อยู่ในบ้านไร่มุสลิมอะค่ะ คนไปเจอนางวิไลหมดสติอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน
แจ้งตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่ประสานกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะมีพยานเป็นชาวบ้านนะคะเขาก็ให้การว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือสามีของนางวิไลคนเจ็บนั่นแหละ ในเอนามสมมุติ
ออกจากเรือนจำในคดียาเสพติดวันเดียวกันเลยออกมาปุ๊บ
ก่อเรื่องเลยออกมาจากเรือนจำกลับมาบ้านห้านาที
เกิดเรื่องเลย ทะเลาะกับภรรยาค่ะเพราะหึงหวงหวาดระแวงว่า อื้อฮือ
ภรรยานอกใจไปมีคนอื่นอะไรหรือเปล่า ไล่ภรรยาออกจากบ้าน
ภรรยาก็เดินออกจากบ้านนะคะเดินไปบ้านเพื่อน ครับ
สามีตามมาอีกเอาจอกยางก็คือถ้วยรองน้ำยางอะค่ะ
มันเป็นเซรามิกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะทุบเข้าไปที่หัวภรรยา
แล้วทุบหลายครั้งจนเป็นแผลที่หัวและที่ไทยทอยนะคะ
เพื่อนบ้านกับลูกสาวมาห้ามแล้วก็นำตัวคนเจ็บเนี่ย
ขึ้นรถจักรยานยนต์หนีออกไปให้ไกลจากผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เรียกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล แล้วตอนนี้อาการของนางวิไลยังหนักค่ะ
สาหัสนะคะเสียเลือดมาก สมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
งานนี้ญาติแจ้งความดำเนินคดีกับในเอ
ญาติบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะนี่คือการกระทำที่โหดร้ายรุนแรง
ภรรยาถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสเลย

คงต้องกลับเข้าไปอีกแล้ว กลับเข้าไปอีกรอบอะสิคะ
มาทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสแบบนี้